คือสิบตำรวจเอกอายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ยนะครับอยู่ในบ้านนะ
ก่อเหตุคุ้มคลั่งก็คือเอาปืนเนี่ยยิงพ่อ นะฮะเสียชีวิต
แล้วปรากฏว่าแม่ของตัวเองแล้วก็ภรรยาตัวเองก็อยู่ในบ้านนะฮะ
เขาก็กลัวกันเนี่ยนะครับจนสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายในที่สุดเนี่ยนะฮะทางสิบตำรวจเอกนั้นคือนานกว่าครึ่งชั่วโมงนะ
วางปืนแล้วก็มอบตัวนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมาประมาณตีสี่ครับ
ที่บ้านหลังหนึ่งในตะบนบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะ
ผู้ก่อเหตุอย่างที่ผมได้บอกไปเป็นสิบตำรวจเอกนะครับ
ชื่อว่าวันเฉลิม เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภนครชัยศรีนะฮะ
อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับอยู่ในบ้านมีอาการเครียดเลย
เดินถือปืนแม่กับภรรยาก็อยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมสิบตำรวจเอกวันเฉลิม
นานกว่าครึ่งชั่วโมงครับจึงยอมวางปืนและมอบตัวในที่สุด
คนในบ้านตำรวจก็ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
ไปตรวจสอบภายในบ้านนะครับเจอศพคุณสาลีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
ซึ่งเป็นพ่อของผู้ก่อเหตุครับ
เสียชีวิตอยู่มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่บริเวณศีรษะนะครับ
สอบสวนครับทราบว่าภรรยาของ สิบตำรวจเอกวันเฉลิมนั้นคือนอนอยู่
เกิดตีสี่ฮะ และได้ยินเสียงปืนดังขึ้นครับ อืม
ก่อนที่สามีเนี่ยจะถือปืนเดินเข้ามาในห้องนอนแล้วก็วางปืนเอาไว้
เมื่อแม่ของสิบตำรวจเอกวันเฉลิมมาเห็นว่า
นายสาลีนั้นถูกลูกชายยิงทุกคนก็ตกใจกลัวครับ
คราวนี้ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน จึงแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ส่วนญาติที่หนีออกมาได้บอกว่านายสาลีนั้นถูกยิงคนแรก
ส่วนแม่กับภรรยาปลอดภัย
ก่อนเกิดเหตุครับได้ยินเสียงสิบตำรวจเอกวันเฉลิมเนี่ย
โวยวายนะบอกว่ามีคนตามฆ่ามีผีตามมาครับ
ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นจึงไปซ่อนตัวในห้อง
ในช่วงหัวค่ำครับย้อนกลับไปก่อนเกิดเหตุ
ซื้อเบียร์มาดื่มคนเดียวซึ่งที่บ้านนั้นอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
แล้วก็ตามข่าวบอกว่าระยะหลังเนี่ย มีอาการคุ้มคลั่งบ่อยนะฮะ
คุณแม่ของผู้ก่อเหตุก็บอกว่าขณะนอนอยู่ครับได้ยินเสียงปืน
ประมาณสองนัดแล้วก็เห็นสามีถูกยิง
ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาครับลูกไม่ปกตินะคือ
บ่นพึ่มพำตลอดครับเพื่อนร่วมงานให้ข้อมูลบอกว่า
ลูกบ่นว่าถ้าไม่ได้ห้องที่แฟลต์ตำรวจ
จะขอย้ายกลับไปที่สพพุทธมณฑลนะครับ
ไปฟังเสียงทางคุณแม่ของผู้ก่อเหตุแล้วก็พี่ชายด้วยนะฮะ มันให้มันมันเข้ามานอนเถอะ มันก็ไม่เข้า
อกข้างนอกไงก็รู้มันใช้ปืนไปยิงพ่อมันตอนแรกไปยิงข้างนอกนัดนึง มันก็มานั่ง พอนั่งเสร็จมันก็ไปยิงทางหน้าต่าง
แต่นี่คงไม่ตั้งใจยิงปืนไปยิงตรงหน้าต่างบ้าน
ที่พ่อเขานอนอยู่ข้างหน้าต่างพอดีเลย

อืมที่เป็นอาการป่วยของเขา
ใช่ครับครับ ที่ผ่านมาก็ไปหาหมอ ใช่ครับผมมีประวัติรักษาอยู่ ใช่ครับ มีช่วงไหนที่เขาแบบดื้อไม่ยอมกินยาหรือยังไง
ส่วนมากเขาจะไม่บอกหรอกครับเขากินไม่กินเขาบอกว่าเขาไม่กินส่วนมากเขาบอกเขากินแล้ว
เขานั่งดื่มเบียร์ด้วยเมาด้วย แล้วเขาหูแว่วไง
ในเปิดยูทูปอะแล้วมันมีเสียงว่ายิงเลยยิงเลยแล้วเขาก็เลยยิงมาตามเสียงอะ
นะครับพี่ชายก็ยืนยันนะฮะว่าน้องชายนั้นมีอาการทางจิต แล้วก็ขาดการรักษามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับหูแว่ว แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะเรื่องยาเสพติดครับไม่มีนะครับ
เมื่อวานนี้เพิ่งจะคุยกับพ่อเรื่องจะบวชเองนะติดต่อวัดเอาไว้แล้วด้วยครับ
ด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับเปิดเผยบอกว่า
ผู้ต้องหานั้นยังให้การวกวนนะครับแม้จะมีแพทย์ร่วมสอบปากคำจึงคุมตัวไปประเมินสุขภาพจิตครับ
จะย้ายมาที่สภ.นครชัยศรีครับมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็ไม่มีอาการบ่งบอกว่าป่วยทางจิตมีอาการทางจิตเวชนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดีแต่พบประวัติหลังจากเป็นตำรวจได้ประมาณสองปีครับ
ได้เข้ารักษาอาการทางจิตนะฮะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแต่ไม่ได้รับยา
เพราะว่าอ้างว่าหายแล้วก่อนเกิดเหตุสามวันบ่นว่าอยากอยู่แฟลตตำรวจนะฮะ
ภรรยาก็เลยให้กินยาที่รักษาอาการทางจิตนะครับ แต่ก็ไม่กินแล้ว ก็ไม่นอนมาสามวันค่ะ อืม
เกิดอาการหลอนนะส่วนปมเหตุที่ยิงพ่อเนี่ยยังไม่แน่ชัดแต่เกิดหูแว่ว นะครับ
เข้าใจว่าพ่อ นะจะมาทำร้าย นะประมาณอย่างเงี้ยนะครับอืม ค่ะ
ซึ่ง อาการซึมเศร้าเนี่ยคุณผู้ชมครับไม่สามารถหยุดยาเองได้นะฮะ
ถ้าแพทย์นั้นไม่ได้สั่งนะครับ